ในข่าวนี้มันมีประเด็นเรื่องของการติดตามข่าว
ที่บางคนไม่ได้เกิดการเรียนรู้ในการเสพข่าวในลักษณะนี้
แล้วก็ไปแชร์รูปร่างของคุณแตงโม
ขณะที่มีการกู้ขึ้นมาลงไปในสื่อออนไลน์นะคะ
เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณแอนนาทีวีภูได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะวันนี้เลยบอกว่า
จะเตรียมเอาผิดกับคนที่โพสต์รูปของคุณแตงโมลงสื่อออนไลน์
ซึ่งเป็นรูปที่เขาไม่อยากให้มีการโพสต์นะคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดรีพอร์ต
แล้วก็อยากให้จดจำแต่ภาพที่สวยงามของคุณแตงโม
นี่คือข้อความที่เขาได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เนี่ยค่ะ นะคะหลังได้รับแจ้งจากผู้ใช้สื่อออนไลน์ว่า
มีรูปถ่ายขณะกู้ร่างของคุณแตงโมขึ้นมาจากน้ำ
ในอินสตราแกรมที่เจ้าของแอคเคาน์อ้างว่าเปิดขึ้นมา
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้แตงโม
แล้วก็เอาภาพชุดนี้ไปโพสต์นะคะคุณแตง
คุณแอนนาเนี่ยบอกว่าต้องการให้ทุกคนช่วยกันกดรีพอร์ต
และแจ้งว่าคนที่ลงรูปต้องกล้ารับผิดตามกฎหมาย
ใครที่ถ่ายและปล่อยออกมาต้องเจอคดีตัวอย่าง

บอกว่ารังแก่แม้คนตายจิตใจทำด้วยอะไร
โอ้โหคนในโลกออนไลน์เนี่ยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะทีเดียว
แล้วก็เรียกร้องให้คุณแอนนาเอาผิดคนกลุ่มนี้ให้ได้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับกระติกผู้จัดการส่วนตัว

วิงวอนขอให้ผู้ที่โพสต์หรือแชร์รูปภาพร่างของคุณแตงโม
ให้หยุดการกระทำนี้แล้วก็ต้องการให้ทุกคน
ทำตามความต้องการสุดท้ายของคุณแตงโมก็คือ
ต้องการจากไปด้วยภาพที่น่าจดจำ

และทำลายความต้องการของคุณแตงโมและคนที่รัก
โดยทันทีขอให้งดแชร์ต่อนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
วีดีโอคอลคุยกับคุณฮิปโป

แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวอีกคนนึงของคุณตังโมนะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตอนนี้
คุณแอนนากำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้กับคุณแม่
เพื่อใช้แจ้งความเอาผิดผู้โพสต์

ส่วนประเด็นที่คุณกติกโพสต์ข้อความ
ผ่านทางอินสตราแกรมนั้นก็รู้สึกว่า
เขายังได้ทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ก็ยังเห็นว่าเออเขายังมีความรักพี่โมหรือก็เห็นแก่พี่โมบ้างอะนะเพราะยังคงจำได้ว่าโมไม่ชอบให้ใครเห็นภาพที่เขาไม่สวยอะเออก็ยังอะก็ยัง ที่เขายังมีจิตใจที่แบบ เออ เห็น แก่เพื่อนเขา บ้าง แต่ ยังไม่เห็นนะว่ามามาแบบคุยกับแม่หรืออะไรนะ หรือมาคุย แปลกใจ ทำไมเพิ่ง มาโ พสต์ นี้

แล้วอะ อืมก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้คุย
อะไรเพิ่มเติมกันเลย ไม่ได้คุย ติดต่อล่าสุดคือเมื่อวานนี้เพราะเขาถามเบอร์แม่ พี่ให้เบอร์แม่ไป แล้วก็คุยว่า แล้วก็ได้โทรคุยว่า

ที่เบอร์อื่นไม่มีบอกเออเบอร์เดียวกัน

ไม่ได้คุยสนทนาอะไรเพิ่มเติมอะ
เนี่ยค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่า

ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในช่วงเวลานี้เลยเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่ามีการช่วยกันทวิตรูปภาพ

เนี่ยค่ะคืออันนี้เป็นความตั้งใจ

ไม่ชอบให้ใครเห็นตัวเองในตอนไม่สวย
เนี่ยค่ะก็มีการทวิตภาพที่สวยงาม
ควบคู่กันไปกับการติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ
เรื่องของการแชร์ภาพศพในสื่อออนไลน์เนี่ย
ถ้าไปดูตามกฎหมายแล้วถือว่ามีความผิด

เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ